ข่าวนี้ควายมีค้อนฮะ ค้อนเพราะอะไรเขามีการต้อนช้างค่ะ ครับผม
ต้อนช้างไปทำนาแทนควายครับแต่ไปไปมางานนี้เนี่ย
ด้วยความที่เป็นช้างอลังการเหลือเกิน
แรงมหาศาลด้วยเขาปักตุบตุบตุบตุบ
แป๊บเดียวเสร็จเลยหลายสิบไร่
แต่จริงงานนี้ควายก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
เพราะว่าไม่ใช่บ้านควายแต่นี่คือหมู่บ้านควานช้างตำบลแม่แรม
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ฮะเป็นสถานที่ของคุณอัญชลีกัลมาพิจิตร
เจ้าของปางช้างแม่สาระดมควานช้างระดมช้างเนี่ย
เป็นสิบสิบเชือกเลยนะช่วยกันดำนาปลูกข้าว
ลูกข้าวเหนียวฮะปลูกข้าวเหนียวในพื้นที่สิบกว่าไร่
สิบกว่าไร่เพื่ออะไรเพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้สะกิดไปทุกหย่อมย่า
ควานช้างไม่มีรายได้ช้างไม่มีรายได้ปางช้างไม่มีรายได้
แต่มีรายจ่ายทุกวันรายจ่ายทุกวันเนี่ย
อย่างคุณอันพี่อันเนี่ยแกจ่ายเงินส่วนตัวไปแล้ว
เพื่อดูแลช้างดูแลควานช้างดูแลครอบครัวของควานช้าง
ดูแลไปแล้ว หกสิบเอ็ด ล้านบาท จากสถานการณ์โควิดข้ามปีมาแบบนี้
และช้างอีกเจ็ดสิบเชือกไม่น่าเชื่อนะฮะช้างเยอะขนาดนี้
คือเขาต้องกินอาหารเฉพาะอาหารช้างนะ
สิบห้า ตันต่อวัน มหาศาลเหลือเกินสมศักดิ์ศรีร่างกายใหญ่โตแบบนี้นะครับ
และทำอย่างนี้แล้วเพื่ออะไรเพื่อจะเป็นให้ข้าวโตขึ้นมา
เป็นอาหารคนและเป็นอาหารช้างด้วยก็หวังว่าปลูกข้าวเหนียวรอบนี้
ลืมบอกเป็นข้าวเหนียวพันสันปะตอง

ลูกข้าวเหนียวมานอกจากคนจะได้กินช้างเองก็จะได้กิน
ประหยัดเงินและหวังว่าจะฝ่าโควิดไปได้ด้วยกันทั้งคนและช้างฮะ